แล้วก็ด้วยความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรคือประมาณว่าขับแบบชิวนะคะ
ปรากฏว่ายางระเบิดคุณผู้ชมไอ้ตะปูที่มันแบบว่าปักอยู่มันหลุดออก
ลมยางก็ฟลืดออกคุณผู้ชมแล้วระหว่างนั้นล้อมันสะบัด

จากซ้ายไปขวารถเกือบแบบไปชนบารีเออร์คุณผู้ชมโชคดีมากไม่มีรถตามมาค่ะ
คือพูดง่ายรอดหวุดหวิดค่ะซึ่งยังจำหากยังจำกันได้นะคะ
คือเมื่อเจ็ดปีก่อนหน้านี้คุณอาก็เคยเกิดอันนี้คือเจ็ดปีที่แล้วนะ
อันนั้นคือชนรถบรรทุกวิดดับเหมือนกันค่ะ
เรื่องนี้เลยสอนให้รู้ว่าเวลาขับรถต้องเช็คยางลมให้ดีนะคะ
ที่สำคัญอย่าลืมรัดเข็มขัดให้ปลอดภัยด้วยไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
เหมือนไปเหยียบตะปูมา ไม่รู้ แล้วเขาไม่รู้ตัวว่าเหยียบตะปู
มันไม่ทันแจ้งเตือนมันก็เลยระเบิดตู้มแตกบนทางด่วน
ใช่โอ้ยรถสะบัดเลยเนี่ย
แต่พี่อาเป็นเกี่ยวกับทางด่วนเป็นหลายรอบแล้ว สอง
สามรอบ รอบแรกน้ำมันหมดบนทางด่วน
รอบที่สองก็อุบัติเหตุใหญ่หลังจากนี้ขอให้มีแต่เรื่องดีๆ
สาธุ สาธุ
เอาละค่ะ สาธุแบบนี้นะคะ คุณอาก็เลยให้ดูทะเบียนรถจ้า
ขอไข่ยอยักษ์สามหนึ่งหนึ่งสองด้วยจ้า
อันนี้คลิปนี้ขออนุญาตคุณอาแล้วนะคะเปิดเผยได้ค่ะ
ติดตามกันหนึ่งสิงหาคมค่ะถามนิดนึงแล้วกันนะคะ
กับน้องเอ้ยเนี่ยคบกันมานานแล้วน้องเอ้ยอายุยี่สิบสี่ปี
อาร์ สามสิบเจ็ด น่ารักมากหลายคนถามว่าเมื่อไหร่แต่งนะคะ
บอกว่าแต่งกับคนนี้แน่นอนแต่อีกสักพักนึงล่ะค่ะ
อะก็เชียร์กันต่อไปแต่ที่แน่ๆนะคะ
เนี่ยเลขเยอะมึนไปหมดแล้วแจ๊กกะลีนนะเดี๋ยวช่วงนี้พัก